มากันที่สาวอารมณ์ดีคนนี้ค่ะพี่ผัดไทยนะคะ
ใครจะรู้ว่าภายใต้เสียงหัวเราะในอดีตพี่ผัดไทยเนี่ย
เคยดื่มหนักโอ้โหจนนี่อาการหนักจนหนองไหลออกจากปากขนาดนั้นเลยนะ
แต่นั่นคืออดีตไปแล้วนะคะตอนนี้แข็งแรงดีเวอร์นะคะ
แล้วก็สวยแซ่บด้วยค่ะเขาลือกันให้แซ่บ
ว่ามีผู้บริหารรุ่นใหญ่ค่ายเครื่องดื่มดังนั้นมาแอบกิ๊กกักนะคะ
แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็คือคึกอะค่ะสูบไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วด้วยพี่ผัดเป็นหอบหืดอยู่แล้วเออก็ไม่สังวรเนอะ
ประมาณนี้ค่ะมันก็เลยรู้สึกช่วงนั้นก็จะอักเสบเลื้อรังอย่างนี้
เป็นตอนนี้แข็งแรงมากแล้วไม่มีอะไรค่ะแข็งแรงแล้ว
แต่เรื่องแฟนยังไม่มีนะคะ อุ้ยแฟนไม่มีค่ะ
ที่เมาส์นี่ไม่ใช่นะคะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้แล้วค่ะ

นะคะก็ดูว่าเป็นตัวอย่างเรื่องสุขภาพเนาะ
อีกหนึ่งเรื่องไม่รู้เป็นตัวอย่างได้หรือเปล่านะคะ
แถมได้แบบเลขเด็ดชัดปังด้วยนะ
แม่นไม่แม่นยังไงมาฟังนิมิตจากแม่ผัดกันเลยจ้า ค่ะ
ในฝันนะคะบอกว่าพี่ผัดอยู่ชั้นเก้า
โดชั้นเก้าแล้วก็ไปไขจะเข้าห้องปรากฏว่าพอเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยมีผู้ชายอยู่ในห้องเขาก็ตกใจว่าทำไมเราถึงมาเปิดห้องเขาฉันก็บอกว่าเธอห้อง number อะไรเขาบอกสองห้าแปด พี่ผัดงวงเงียตื่นพี่ผัดจดเลยนะ
เมื่อวานนี้มาอัดรายการข่าวใส่ไข่
ก็น้องแองจี้เขาใส่หัวเขาอะค่ะหมวกมงกุฎเขา
แล้วเขาก็เอาเลขสองห้าแปดติดน่ะ
พี่ก็บอกโหถ้าขนาดนี้ไม่ซื้อก็ไม่ได้ป่ะ

ต้องวิ่งกันหน่อย
มีการวิ่งวิ่งกันหน่อยแล้วค่ะ

แต่ล่าสุดจากฝันนั้นเป็นไงคะวิ่งจะได้ถูกไหมคะ?
ไม่ถูก แหมมันเคลื่อนไปนิดหน่อย ไม่ถูกค่ะ

พี่ผัดไทยเป็นไงทีหลังส่งไลน์

เดี๋ยวมันเคลื่อนอีกแหมนิดเดียวจริง